ไอ้พ่อพ่อพ่อ ห้องตำรวจอะห้องตำรวจอะ

เดี๋ยว
รถมันต่อไปเสียเนอะ
โอ้ครับออกมา
รถมันก็บ่เสีย
เนาะ เดี๋ยวล่ะโทษล่ะ
รถนู้นละ มานั่น

รถจนนะออฟฟิศ อ้าว จนนะ
ยามจะฆ่านะ แล้วขายบุ้ง
ใส่ครับเนอะ

ยกเลย

รถมันต่อไปเสียเนอะ
รถมันต่อไปเสียเนอะ

ยังเนี่ย
รถมันต่อไปเสียเนอะ

รถมันต่อไปเสียเนอะ
รถมันต่อไปเสียเนอะ